เอาละครับคุณผู้ชมครับช่วงนี้เปลี่ยนอารมณ์กันบ้าง
เชียร์มวยกันหน่อยมวยสากลกีฬามหาวิทยาลัยโลกที่จังหวัดเชียงใหม่
ตอนนี้กำลังเข้มข้นเลยทีเดียวติดตามได้จากรายงานครับ
ธเนธองค์จันตะยังโชว์ฟอร์มได้อย่างสุดยอดนะครับ
หลังจากเอาชนะนักชกรัสเซียผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้สำเร็จ
แข่งขันมวยสากลชิงชนะเลิศกีฬามหาวิทยาลัยโลกครั้งที่ เจ็ด
หอประชุมมหาวิทยาลัยเชียงใหม่วันที่สี่
มีกำปั้นไทยขึ้นชกในรอบรองชนะเลิศทั้งหมดห้ารุ่น
เริ่มจากรุ่น หกสิบ กิโลกรัมหญิง รัชดาพร
เสาต่อเฉือนชนะนาซีมอิชชาโนวาจากคาซัคสถาน สองต่อหนึ่ง เสียง
ได้เข้าไปพบนักชกรัสเซียในรอบชิงชนะเลิศ
รุ่น สี่สิบเก้า กิโลกรัมชาย ทิติศักดิ์หอยทอง
แพ้ให้กับวาดิมคูเดครอปจากรัสเซีย
ขาดลอย ศูนย์ต่อสาม เสียง ตกรอบไปอย่างน่าเสียดาย
มาถึงในรุ่นความหวัง ห้าสิบสอง กิโลกรัม ธเนศ องค์จันตะ
นักชกดีกรีทีมชาติไทยตอนเอาชนะชินกริสนาตีรอส
จากรัสเซียไปอย่างขาดลอย สามต่อศูนย์เสียง
เข้าไปชิงเหรียญทองกับนักชกฝรั่งเศส
เช่นเดียวกับยุทธพงศ์ทองดีหรือดังสอเพลินจิต
ในรุ่น ห้าสิบหก กิโลกรัมที่ถลุงเอาชนะนักชกจากคาซักสถาน
เยอตุการชินูลีนอฟไปแบบเอกฉัน
ถือเป็นนักชกไทยคนที่สามที่ผ่านทะลุเข้าชิงได้สำเร็จ
โดยจะไปพบกับนักชกญี่ปุ่นในรอบชิง
ขณะที่ในรุ่น หกสิบสี่ กิโลกรัมสมชายวงสุวรรณ
พลาดท่าแพ้ให้กับเอ็มเกอร์โอกานิเซียนจากยูเครนไปแบบไม่เอกฉันท์
ส่วนโปรแกรมการแข่งขันของทีมกำปั้นไทย

เริ่มจากรอบรองชนะเลิศจุธามาศรักษัตริย์ในรุ่น ห้าสิบเอ็ด กิโลกรัมหญิง
และรอบชิงชนะเลิศคือรัชดาพรเสาต่อรุ่นหกสิบกิโลกรัมหญิง
และยุทธพงศ์ทองดีรุ่น ห้าสิบหก กิโลกรัมชาย
สำหรับการแข่งขันมวยสากลครั้งนี้นะครับ
ก็จะมีไปถึงในวันพรุ่งนี้เป็นวันสุดท้าย
ผู้ที่สนใจก็สามารถเข้าชมการแข่งขันได้ฟรีครับ
ชูศักดิ์วงทองดีข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากหอประชุมมหาวิทยาลัยเชียงใหม่